เรื่องของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
หรือว่าชื่อย่อเขาเรียกเป็นภาษาไทยว่าศูนย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตอนนี้มีการจัดโครงการเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดเรื่องของ
การทำงานศิลปะหัตกรรมใหม่

เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลในการพัฒนางานหัตกรรมที่น่าสนใจ

แล้วก็ตรงกับความต้องการของคนยุคใหม่มากขึ้น

ปีนี้ได้รวบรวมและวิเคราะห์แนวโน้มทิศทางของงานนวัตสิน
หรือนวัตกรรมในงานศิลปะหัฐกรรมไทย

โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
องค์การมหาชนหรือศักดิ์สิทธิ์
วิเคราะห์สร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ยุคใหม่

และรวบรวมข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่าง
เพื่อส่งต่อเทรนด์งานศิลปะหัฐกรรมใหม่

และกลุ่มคนที่รักในงานหัฐกรรม
เพื่อต่อยอดไอเดียสร้างสรรค์ผลงานที่มีความโดดเด่น
เราก็คิดถึงงานที่เราพัฒนา
อันนี้ก็เป็นการพัฒนาคือต้นแบบนะคะ

ก็ เป็นการพยายามสร้างการรับรู้ให้กับคน

จึงไปสู่การส่งเสริมให้มีการใช้งาน

จึงเป็นทิศทางของ งานหัตถกรรม
ในลักษณะของแนวคิดนะคะ
เทรนด์ในลักษณะของสีสันหรือของใช้
แต่ว่าเป็นแนวคิดของการทำงานในงานหัฐกรรม
ศักดิ์สิทธิ์คราฟเทรนจึงเกิดขึ้น

ในรูปแบบหนังสือศักดิ์สิทธิ์คราฟเทรนด์ สองพันสิบเก้า

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักสร้างสรรค์ผลงาน
ช่วยเชื่อมโยงกลุ่มที่มีความหลงไหล

และถ่ายทอดความรู้ให้แก่กันได้
ที่ชั้นสองศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ

หรือสนใจหนังสือสามารถดาวน์โหลดได้